และในวันนี้นะครับสถานทูตสหรัฐประจำประเทศไทย

แม้ว่าคนไทยจะไม่สามารถลงคะแนนเสียงได้นะครับ
แต่ก็มีนักศึกษาไทยบางคนที่ได้ไปเข้าร่วมงาน

อาจจะเปลี่ยนนโยบายและอาจจะมีผลกระทบต่อไทยโดยตรง
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ

ที่มีผู้สนใจเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก
แต่ผู้ที่มาเข้าร่วมส่วนใหญ่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง

แต่เป็นคนไทยที่สนใจการเมืองอเมริกัน
ซึ่งนอกจากการถ่ายทอดสัญญาณจากสถานีข่าว

และทำความเข้าใจระบบเลือกตั้งที่ซับซ้อน
จากชาวอเมริกันโดยตรงด้วย
และเป็นการเลือกตั้งก้าวแรกของการเมืองอเมริกาในปีนี้
นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญ
เพราะว่ามีรัฐมากกว่า สิบ รัฐ
ร่วมจัดการเลือกตั้งขั้นต้นในวันนี้
และที่นี่กรุงเทพมหานครประเทศไทย
ก็มีการเป่าปี่ตีกลองการเมืองอเมริกาครั้งสำคัญในวันนี้
ผ่านการจัดงานของสถานเอกอัครราชทูต
กล่าวภายในงานนี้โดยยอมรับว่า
เป็นเรื่องไม่ง่ายที่จะทำความเข้าใจการเมืองสหรัฐ
โดยเฉพาะกระบวนการเลือกตั้งที่มีความซับซ้อน
แต่เขาในฐานะคนอเมริกันก็มีความภูมิใจ
เนื่องจากกระบวนการนี้ถูกพัฒนามาอย่างยาวนานนับร้อยๆปี
เขายังบอกด้วยว่าการเลือกตั้งสหรัฐคือการเปิดโอกาส
ให้ประชาชนเลือกอนาคตของตัวเอง
ทูตกลินบอกว่าการเลือกตั้งคือโอกาสที่จะส่งเสียง
และเข้าร่วมชี้ชะตาอนาคตของชาติ
และนั่นก็ทำให้ไม่ว่าการเลือกตั้งจะออกมาในรูปแบบใด
ชาว อ เมริกันก็จะ ยอมรับผลการเลือก ตั้ ง When it's all done, accept the result.
ปัญหาเศรษฐกิจ สวัสดิการสังคม
จนถึงปัญหาผู้อพยพและความมั่นคงของรัฐ
ผู้สมัครเป็นตัวแทนพักชิงตำแหน่งประธานาธิบดี

ถือเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจน
ถึงความกังวลของพลเมืองผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ที่มีต่อสหรัฐอเมริกาในตอนนี้
แต่สำหรับคนไทยอย่างนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์คนนี้บอกว่า
เขาให้ความสำคัญกับนโยบายต่างประเทศ
รวมถึงท่าทีที่มีต่อชาวต่างชาติของทั้งสองพัก
ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาคิดจะเลือกพักเดโมแครตหากมีสิทธิ์เลือก
เพราะกังวลกับนโยบายที่มีความสุดโต่งของรีพับลิกัน

เพราะว่าถ้ามองในมุมแบบมันดูเป็นลิเบอร์ลอมากกว่าครับ
ถ้าเป็นฝั่งของ Republican ดูเป็น
Radical แล้วอีกอย่างเรื่องของเรื่องเทรดอย่างนี้ครับ
เรื่อง immigrant น่าจะถ้าฝั่งของเอเชียน่าจะได้รับผลกระทบด้านดีมากกว่าฝั่งริพับลิกัน
ตัวแทนผู้สนับสนุนพรรครีพับลิกันที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ไม่คิดเช่นนั้น
เพราะเขาคิดว่ายังมีอีกหลายนโยบายที่พรรครีพับลิกันมีความเห็นสอดคล้องกับพรรคเดโมแครต I know when you're talking about foreign
เขายืนยันว่ามีหลายประเด็นที่รีพับลิกันเห็นพ้องกับรัฐบาลในโอบามา
โดยเฉพาะนโยบายต่างประเทศ
ฉะนั้นก็คงจะเห็นความร่วมมือกับเอเชียที่ยังคงดำเนินต่อไป
ขณะที่ไรอันดีวีแลนด์ตัวแทนผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครต
ซึ่งแม้จะไม่สามารถตอบได้ว่านโยบายต่างจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
แต่อย่างน้อยที่สุดเมื่อเปลี่ยนผ่านรัฐบาล
ทุกอย่างก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับรัฐบาลโอบามาชุดปัจจุบัน
รวมถึงนโยบายต่างประเทศด้วย
เขาบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ทั้งนั้น
แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะพูดได้ก็คือ
หากพักเดโมแครตได้เป็นรัฐบาลต่อ การเปลี่ยนรัฐบาลก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น
ซึ่งเขาก็เชื่อว่าทั้งคลินตันและแซนเดอร์ต่างอยากร่วมมือกับพันธมิตรอย่างไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
แม้ทางตัวแทนผู้สนับสนุนจากทั้งพรรคเดโมแครตและรีพับลิกันจะมองว่า
ศึกซุปเปอร์ทิวส์เดย์มีความสำคัญ และทำให้ภาพการเมืองสหรัฐมีความชัดเจนขึ้น
แต่นี่ก็เป็นเพียงขั้นตอนแรกๆที่ชาวอเมริกันยังมีโอกาสทบทวนและตัดสินใจใหม่
ก่อนการเลือกตั้งใหญ่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี